เริ่มต้นของข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
โดยเมื่อเช้านี้ก็มีประชาชนนะคะเดินทางไปร่วมฟังสวดพระ อภิธรรมอืม
บาวเนี่ยนะคะได้ไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์

แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าตั้งใจที่จะมากราบลาหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการสรุปยอดประชาชน
ที่เดินทางมาที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อวานนี้มีกว่า เจ็ดหมื่น คนนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในช่วงเที่ยงนี้จากผู้สื่อข่าวของเรา
นะคะคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากจังหวัดขอนแก่น

คาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมวางดอกไม้จันทร์มากขึ้นเรื่อย

มีประชาชนมาร่วมวางดอกไม้จันทร์
มากถึง เจ็ดหมื่น คนเลยทีเดียวครับ
การวางดอกไม้จันทร์ก็ยังคงเป็นไปอย่างเรียบร้อยอยู่
ประชาชนไม่ต้องรอคิวนานครับ

มาร่วมกับลาหลวงพระคูณเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ช่วงสายที่ผ่านมานายยืนยงโอภากุล

สาขาศิลปะการแสดงนักร้องชื่อดัง
เดินทางมาที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์

พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
นายยืนยงผู้ขับร้องเพลงหลวงพ่อคูณที่โด่งดัง
เนื้อหาสื่อถึงคำสอนของหลวงพ่อคูณ
ที่เข้าใจง่ายเสียดสีสังคมที่งมงาย
ตระหนักถึงหลักธรรมที่แท้จริง
เผยว่าคงไม่มีเพลงไหนสื่อออกมาได้ดี

และด้วยความเคารพหลวงพระคูณเป็นอย่างมาก
ตั้งใจมากราบลาหลวงพระคูณเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เป็น เป็น พระอริยสงฆ์ที่ผมเคารพศรัทธา
ในความ มีเมตตากรุณาต่อสังคมไทย
ต่อชาวพุทธแล้วก็หลักธรรมของท่านก็ง่ายๆ

แล้วก็การปฏิบัติตัวของท่านไม่มีเจ้ายกตัวยาม
นะครับ ถือว่าท่านมีชื่อเสียงระดับที่
องค์พระมหาราชายังต้องเสด็จมาเยี่ยมท่าน
ท่านก็ยังเป็นบุคคลธรรมดา ตราบจนวินาทีสุดท้าย เท่าที่ผมรู้จักท่านมาสิบปีนะครับ
จากนั้นนายยืนยงได้ร่วมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับ
และมีพระสงฆ์สิบรูปจากวัดมักสำราญ
วันนี้มีพระราชศาสนกิจโสพลเจ้าอาวาสวัดเสมียนนารีพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครเดินทางมาเป็นประธาน
นายสุวรรคลิปตะพันลบอริฐรองรายกรรธมนตรีเป็นประธานฝ่ายคารวาส
มีประชาชนมาร่วมในพิธีในรอบ สิบนาฬิกาจำนวนมากครับ
โดยเจ้าหน้าที่สรุปยอดจำนวนคนที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับมีจำนวนคนที่เข้าศูนย์ประชุม
จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสอง คน
จำนวนคนที่เข้าวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยชั่วคราวรูปนกหัสดีลิง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะครับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่ คน
ก็สังเกตนะครับว่ามีประชาชนเพิ่มขึ้นทุกวัน
จากสามวันแรกที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานไว้
ก็คือ สามหมื่น คน ห้าหมื่น คน แล้วก็เมื่อวานนี้ เจ็ดหมื่น คน
คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
แต่การจัดระเบียบการเข้าวางดอกไม้จันทร์ก็ยังเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ประชาชนยังไม่ต้องรอคิวนานนะครับ
สำหรับยอดแจกหนังสือที่ระลึกงานหลวงพ่อคูณ
แจกในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเมื่อวานนี้
ใหญ่แจกเฉพาะเจ้าภาพทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เล่ม
เล่มเล็กแจกทั้งหมดทั้งประชาชนนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่มากับเจ้าภาพด้วยรวม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่ เล่ม
แล้วก็ยังมีหนังสือเล่มเล็กที่แจกอยู่บริเวณ
ชาปนสถานชั่วคราวด้านหลังพุทธมณฑลอีสานอีก หนึ่งหมื่นสามพัน เล่ม
รวมแล้วเมื่อวานนี้ก็แจกไปทั้งหมด สี่หมื่น กว่าเล่มเลยทีเดียวครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับซึ่งไม่มีพิธีกรรมทางศาสนานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้ถึงสามจุดนะครับ
ก็คือบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของศูนย์ประชุม
แล้วก็จะเปิดให้เข้าไปวางดอกไม้จันทร์บริเวณตรงกลางได้ด้วยนะครับ
ซึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่มักจะเดินไปตรงกลาง
เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้กับหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพระคูณมากที่สุดนะครับ

แต่ว่าประชาชนก็สามารถแยกออกมาได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
เพื่อระบายประชาชนให้วางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ